อุ้ย นี่ วัดใหญ่เลย
กรุงเทพมหานครนี่คุณผู้ชมครับ
พระลูกวัดบอกดีนะดียังไงฮะท่าน
บอกถ้าแมวไม่ร้องให้อัตมาได้ยิน
อัตมาก็ไม่รู้นะ ว่าไฟไหม้ เนี่ยครับคุณผู้ชมฮะ หรอ
ดับเพลิงแล้วก็พระลูกวัดช่วยกันฉีดน้ำเพื่อดับไฟนะครับไฟที่กำลังโหม
มหานครนี้เองเหตุเกิดช่วงหัวค่ำของเมื่อวานนี้

ซึ่งอยู่ในพระอุโบสถหลังดังกล่าว
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงมาแล้วช่วยกันวางสายฉีดน้ำ

ก็เอาอุปกรณ์เป็นพัดลมระบายควันนะครับ

เพื่อตรวจสอบพื้นที่โดยรอบทันที

เครื่องขยายเสียงอาศนะพรมผนังโบสถ์
ประตูฐานพระประธานแผงวงจรไฟฟ้าและหน้าต่าง

ขณะเกิดเหตุนะเดินไปดูต้นไม้

แมวมันร้องแมวร้องผิดปกตินะครับ

ท่านก็หันไปดูอ้าวไฟไหม้
ไฟไหม้ทั้งทั้งที่ไม่มีใครอยู่ในโบสถ์ครับ

ไม่ได้หันไปดูนะโอ้โหไม่รู้จะเป็นยังไง

ว่าไฟฟ้าน่าจะลัดวงจรจากไหนครับท่าน
คิดว่าจะเป็นเครื่องขยายเสียงฮะ
อย่างไรก็ตามต้องรอให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
เข้าตรวจสอบหาสาเหตุอีกครั้งหนึ่งครับ